และแม้ว่าจะมีการตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตโดยรอบวัดพระธรรมกายเองก็แล้วแต่
แต่ว่าก็ยังคงเห็นความเคลื่อนไหวของเพจต่างอยู่
เดี๋ยวเราไปให้ดูนะคะว่าแต่ละเพจแต่ละเพจนั้นความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นอย่างไรกันบ้าง
ที่พยายามตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตโดยรอบพื้นที่วัด
ซึ่งทางวัดก็จัดทำภาพระบุข้อความว่านี่คือการปิดหูปิดตาประชาชนและละเมิดสิทธิ์ใช่หรือไม่
ถ้าบริสุทธิ์ใจจะปิดตาประชาชนทำไมแน่จริงให้ประชาชนเสนอข้อเท็จจริงอย่าเสนอข่าวฝ่ายเดียว
ท่านกำลังจะทำอะไรกับประชาชน
ก็โพสต์ไปแบบนี้แน่นอนล่ะค่ะว่ามีความคิดเห็นทั้งฝ่ายสนับสนุนเจ้าหน้าที่
และฝ่ายสนับสนุนทางวัดตอบโต้กันอย่างดุเดือด
มีผู้ติดตามกว่า ห้า ล้านคนก็มีการโพสต์ข้อความธรรมะเช่นเดียวกันนะคะ
นอกจากนี้ยังมีการโพสต์ตั้งคำถามให้สังคมฉุกคิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นคืออะไร
สิ่งที่วัดพระธรรมกายได้ทำลงไปนั้นคือภัยต่อความมั่นคงจริงหรือ ขณะเดียวกันนะคะ
ก็ยังคงมีความเคลื่อนไหวตามปกติ
มีการโพสต์แถลงการต่อมาตรการการตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตและโทรศัพท์โดยรอบวัดนะคะ
โดย อยากให้ทางรัฐบาลนั้นทบทวนว่าที่ทำอยู่นี้เกินกว่าเหตุหรือไม่ด้วยครับ